คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการเดินบนส้นสูงกันหน่อย

เพราะว่าเสริมบุคลิกทำให้ดูสง่างามมากขึ้น
แต่กว่าที่จะเดินทรงตัวบนส้นสูงได้
มันก็ต้องฝึกฝนกันหน่อยล่ะค่ะ

ถึงตอนที่เดินลงบันไดค่อยเลยเดิน
แต่มันไม่ใช่ง่ายนะ

มาฝึกเดินบนส้นสูงเนี่ยตรงบันไดเนี่ยมันเสี่ยงนะคะ
คือปกติอยู่บนส้นสูงก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้ว

เดินขึ้นลงบันไดหรือว่าพื้นที่ที่มันเป็นขั้นเป็นสเต็ปแบบนี้

ต้องมีลงบันไดแบบสวยงามได้ด้วยแล้วห้ามมองไงเดินสวย

ต่างมอง จริงเหล่ได้ค่ะคุณเหล่มอง
แต่มองพื้นให้ดี
ขึ้นพาดหัวอะไรที่ทีมงานขึ้นอีกทีได้ไหม เดิน เดินอย่างหง
อย่างหงใช่ไหม นี่นี่นี่เดินอย่างหงลงอย่างเจ็บจี๊ด ลงอย่างเจ็บจี๊ด

เจ็บใจน่าเจ็บใจ โอ้พูดถึงเด็กหงส์อีกแล้วเดี๋ยวเขาก็มาบ่นผมอีกแหละ อันนี้เรียกลงอย่างเจ็บจี๊ด นั่นน่ะสิคุณก็ไปเรื่องฟุตบอลจนได้
เออเอาเป็นว่าพักเรื่องการบัฟเรื่องฟุตบอลกันก่อนดีกว่าค่ะคุณ